ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูนนะฮะ
ไม่น่าเชื่อว่ามีวัยรุ่นสองกลุ่ม เข้าไปลุมทำร้ายกันถึงในร้านอะนะ ค่ะ
คือแบบโอ้โหไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนะครับข้าวของข้าวของเขาพังเสียหายหมดเนี่ยฮะ
เนี่ยไม่รู้ว่า ไปเจอกันมาที่ไหนยังไงเนี่ย
เป็นว่ามีกลุ่มหนึ่งเข้ามาในร้านก่อนแล้วก็อีกกลุ่มนึงเนี่ยยังอยู่ข้างนอกอยู่
อ่ากลุ่มนี้ก็ปิดหน้าปิดตาใส่หน้ากากอนามัยคาดใบหน้านะครับ
ชี้มือชี้ไม้อะไรกันเนี่ยแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาเลยนะ
นี่ฮะโอ้โหนี่กลุ่มนี้ตามเข้ามา ถือมีดถือไม้อะไรกันมาเต็มไปหมดนะครับ
แล้วก็เปิดฉากตะลุมบอลกันแล้วทีนี้ มั่วไปหมดไม่รู้ใครเป็นใคร เห็นไหม
ข้าวของเขาเสียหายหมดเลย แล้วก็ไป ค่ะนะครับ
อ่าเกือบยี่สิบคนครับมารุมทำร้ายร่างกายกันนะครับ
ร้านสะดวกซื้อที่หน้าโรงพยาบาลลำพูนจังหวัดลำพูน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาทรัพย์สินของทางร้านเสียหายเยอะนะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจนะฮะวัยรุ่นก็เลยพากันหลบหนีไปตอนที่ตำรวจมา
ช่วงเช้าที่ผ่านมา มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่า
มีวัยรุ่นถูกไล่ทำร้ายมาจากด้านนอกร้านคาดว่าทั้งสองฝ่ายคงไปเขม่นกันมาในงานปอยหลวง
เป็นงานบุญประจำปีของทางภาคเหนือที่จัดขึ้นในพื้นที่ แล้วขี่จักรยานยนต์มาหลบกันที่ร้านสะดวกซื้อ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งตามมา แล้วก็เกิดภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจโทเกรียงศักดิ์โกมลสวรรค์รองภูมิกับการสพเมืองลำพูน
ก็ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าว ไม่มีใครบาดเจ็บนะ
แล้วก็หนีกันไปทั้งสองฝ่ายแต่ตอนนี้ชุดสืบสวนของตำรวจ ได้ติดตามตัววัยรุ่นทั้งสองฝ่าย
มาสอบสวนและแจ้งข้อหาดำเนินคดีทางกฎหมายเรียบร้อยแล้ว